ดุลแล้วก็น้ำออกจะมากกว่าน้ำ
ที่ทรายคามิเนี่ย ก็คือเปลือกแห้งแหละ ถูกไหมทรายคามิก็ใช้เวลา ต้องใช้
ซ่อมไม่นานมากเพราะ เอาแค่แค่เอาแค่ฝนตกมาสักห้าสิบหกสิบมิลเนี่ยก็แย่แล้วเพราะฉะนั้น ผู้ชายกับพี่ต้องรีบซ่อม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันกับเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ในประเทศ
ก็คือเรื่องปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคอีสานนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเอาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีหลายจุดในประเทศนะคะที่เกิดน้ำท่วมขึ้น
ภาคกลางก็มีนะคะภาคเหนือตอนล่างก็มีนะคะ
แต่วันนี้ที่จะบีบแล้วก็ไปที่อีสานเนี่ยเพราะว่าหนักจริง
รอบนี้เนี่ยจุดที่สนใจที่สุดอยู่ที่จังหวัดสกลนคร

เพราะว่าเวลาเขาระบายน้ำน้ำผ่านน้ำเอ่อน้ำล้นเนี่ยนะคะ

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะสำหรับหน่วยงานภาครัฐนะคะเดี๋ยวฉันขออนุญาตตัดประเด็นเรื่องการโจมตีกันทางการเมืองทิ้งไปก่อนนะคะตัดทิ้งไปก่อนไปเปรียบเทียบปีไหนปีนี้เนี่ยขอตัดทิ้งไปก่อนแต่ที่บอกว่าโจมตีเยอะคือว่าเอ๊ะตกลงได้เตือนหรือเปล่าเตือนเนี่ยเตือนจริงจังไหมหรือเตือนแต่ชาวบ้านไม่ฟังไม่ได้เตรียมหรือเปล่านะคะและนอกเหนือจากนี้ก็คือการช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างที่
ควรจะเป็นไหมสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของการรายงานข่าวที่สกลนคร
หรือว่าพื้นที่ในภาคอีสานมากคือ

เขื่อนแตกไหมคือมันเป็นอ่างเก็บน้ำแหละนะคะ
แต่จะเรียกว่าเขื่อนแตกไหมนี่เรียกปิดข่าวหรือเปล่า
นี่ใช้คำเล่นคำกับชาวบ้านหรือเปล่าบอกกัดซ้อเนี่ยนะคะ
เพราะสภาพจิตใจคนที่โดนน้ำท่วมเมตรเมตรครึ่ง
ที่สองเมตรเนี่ยไม่ฟังแล้วค่ะอย่างนี้เขาเรียกแตก
แต่ในทางวิชาการเนี่ยยังเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้ว
ไม่อยากสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจเตรียมตัวหรือ
ห่วงหน้าห่วงตาหรือหรือจริงแล้วมันเป็นลักษณะ
หน่วยงานราชการเขาต้องพูดแบบนี้จริง
เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมนะตอนนี้
ถึงแม้ว่าที่สกลนครหลายพื้นที่จะน้ำลดแล้ว
แต่ยังน้อยต้องอยู่ไปอีกสักสัปดาห์
สัปดาห์เสร็จเพื่อให้น้ำระบาย

ไม่ใช่อยากจะระบายเขาเขาก็ลงไปนะคะคุณผู้ชม
เพราะสภาพไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
วันนี้เราจะพูดคุยกันกับคนที่รู้มากกว่าดิฉันเยอะเลย
ดิฉันจะถามเยอะหน่อยนะคะเพราะเรานึกไม่ค่อยออก
เราอาจจะชินกับภาคใต้เพราะโดนซ้ำซากเยอะ
เราอาจจะชินกับตรงตอนกลางของประเทศ

แต่อีสานเราอาจจะนึกไม่ค่อยออก
เพราะวนมาให้เราเป็นข่าวไม่ค่อยบ่อยนะคะ

ท่านเป็นรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จะถามใช่ไหมคะทำไมเชิญปพมา

เพราะต้องรู้พอกับอุตุศูนย์เตือนภัยพิบัติ

เพราะต้องเข้าให้เร็วพอกันเช่นเดียวกัน
คุยกับรองกรอบชัยบุญอารณะนะคะ

เป็นผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังอุทธกภัย

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสีตางพิไลล่าสวัสดีค่ะ

เพราะเอาจากที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะ
แต่เข้าใจคนที่บ้านโดนน้ำท่วมนะคะ
ช่วงที่เราน้ำท่วมใหญ่นี่บ้านโดนไปเมตรเศษเหมือนกัน

ว่าเอ๊ะตกลงไอ้ที่รัฐบอกว่าเตือนเราแล้ว
ทำไมเรารู้สึกเหมือนเราไม่โดนเตือนนะคะ

เอาเบื้องต้นก่อนให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ

วันนี้ที่รองอธิบดีกรมชนรับประทาน

เนื่องจากฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ
เทือกเขาภูพาน้ำเลยมีมวลน้ำจำนวนเยอะมาก
ไหลมารวมกันแล้วก็ลงสู่บึงหนองหานอันนี้เราพูดถึงสกล
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอาจจะเบาใจซะด้วยซ้ำโอ้โหบึงเบอร์เลอร์เลยค่ะคุณผู้ชม
น่าจะเบาใจซะด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพราะว่าทุกที่ไปกองตรงนั้นกันหมดเลย
แล้วจากนั้นจากการที่ลงไปที่บึงหนองหานเสร็จแล้ว
ก็จะมีการระบายไปที่ลำน้ำก่ำ ที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะคะ
แต่ว่าไม่ได้อย่างใจค่ะคุณผู้ชมคือฝนที่ตกหนักมา
น้ำที่สะสมกันกับน้ำที่จะระบายไปกว่าจะถึงแม่น้ำโขงเนี่ย
ไม่ได้อย่างใจเพราะฉะนั้นเอ่อล้นท่วมนองไปหมดค่ะ
ส่วนเรื่องของอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเดี๋ยวถามให้
ตกลงเรียกพังกัดซ้อแตกนี่ปิดข่าวใช่ไหมไม่บอกชาวบ้านใช่ไหม
กลัวเสียหน้าใช่ไหมเนี่ยนี่เขาเห็นกันหมดแล้วนะภาพเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมาถามให้ฟังแต่ว่าเอาเบื้องต้นก่อนค่ะ

ท่านต้องใช้คำให้เหมือนกรมชนประธานถูกไหมคะ
คืออธิบายแบบนี้หน่วยงานรัฐต้องพูดเหมือนกันถูกไหมคะ
ห้ามต่างจากนี้ถูกไหมคะ
เราเราบูรณาการร่วมกัน แล้วก็เราเข้าใจปัญหาเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็การตอบต่างมันจะไปที่ทางเดียวกัน
แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องให้ข้อเท็จจริง
และสิ่งที่ทางเราให้กรมชลประทานให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราให้นั้นคือข้อเท็จจริง
เราคงไม่คิดจะปิดบังเพื่อให้ประชาชนเข้าใจคาดเคลื่อน
เพียงแต่ว่าถ้ายิ่งปิดบังยิ่งไม่ดี
นะครับการให้ข้อที่จริงดีที่สุดเพราะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ตัวเตรียมตัวรับได้ทัน
ค่ะคือถ้าเราพูดถึงว่าหน่วยงานรัฐเตรียมรับมือกับ
ผลกระทบจาก ฝนตกหนัก สามวันสามคืนที่ อีสานไหมเนี่ย เอาจริงๆค่ะ ครับ ครับครับ
คือเตรียมทันไหมคะเดี๋ยวเตรียมหรือไม่เตรียมก่อน

ทันไม่ทันคะเนี่ยอันนี้ท่านประเมินว่าท่านเตรียมทันไม่ทันคะ

นี่เรียกทันเหรอคะนี่เอาใจคน ที่บ้านน้ำท่วมถามเลยนะคะ อ่าครับอย่างนี้ฮะครับ
คำว่าทันเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยฝนฟ้ามาเรารู้ แล้วก็จากการการคาดการณ์พยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ ค่ะ

กรมอุตุก็แจ้งมาตลอดเราก็แจ้งตลอดตั้งแต่ยี่สิบสามแล้วครับ
แจ้งพื้นที่เราแจ้งแล้วครับว่าจะเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
เพราะจริงแล้วมันจะขึ้นข้างบน จะเป็นส่วนหนึ่งที่รับผลกระทบ
เราก็แจ้งอย่างนี้นะฮะทั้งภาคเหนืออีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือ
เราแจ้งตั้งแต่ยี่สิบสามนะฮะนะพอเริ่มเข้ามาพอเริ่มเข้าเขตเวียดนาม
เริ่มแตะชายฝั่งเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรเนี่ยเราก็แจ้งอย่างเงี้ยแจ้งบอกแจ้งบอกจังหวัดเหล่านี้ นะครับ ค่ะ
บางช่วงจังหวะเวลาเนี่ยที่มันความชัดเจนแล้วก็ลงรายเป็นรายจังหวัดได้
ตั้งแต่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีการแจ้ง ถามว่าแจ้งแจ้งยังไง
นะครับ การแจ้งนั้นมีสอง สองหลักคิดฮะแจ้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
เพื่อให้รับทราบเพื่อจะได้รู้ตัวเพื่อจะได้เตรียมพร้อมรับมือ
รับมือยังไงบ้างก็ขึ้นอยู่กับว่านะฮะถ้าก่อนมาให้สังเกตปริมาณน้ำ
ให้เก็บข้าวของถ้าในพื้นที่ต่ำอยู่แล้วก็เก็บข้าวของขึ้นที่สูงไว้
ลักษณะนี้ไปนะครับ แจ้งเพื่อให้ทางจังหวัดบูรณาการหน่วยงานเกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือ
ก็หมายถึงว่าแจ้งประชาชนด้วยให้เตรียมพร้อมรับมือ
แจ้งภาคส่วนราชการหน่วยงานเครือข่ายเตรียมพร้อมรับมือ

ขอแทรกนิดเดียวค่ะ ตอนตอนที่เริ่มเตือนกันช่วงก่อนที่ฝนจะเริ่มตก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ คือตอนนั้นประเมินไหมว่าจะจะหนักขนาดนี้ค่ะ ครับ อ่า

เราไม่คิดขนาดนั้นเราคิดว่าเป็นคล้ายผลกระทบ

รู้แต่ว่าตกหนักและก็หนักมากบางแห่ง

แต่เวลาประเมินว่าปพต้องเตรียมแล้วนะ
เพราะเวลามีปัญหานี้ดิฉันก็นึกถึงใครไม่ออก
ปพก่อนเลยนะคะปพเนี่ยรู้ข้อมูลแค่ไหน
ว่าต้องฟู๊บเข้าไปที่อีสานคะ?
อย่างนี้ครับคือกรมอุตุนิยมจะเป็นคนตัวบอกก่อนนะ
เขาจะแจ้งทั่วประเทศแจ้งตามข่าวสาร
ขณะการกรมเราก็ดูจากประกาศของกรมอุตุ

กรมก็เอาตรงนั้นทิศทางคือภาคไหนภาคไหนบ้าง

กรมอุตุแจ้งมาฉบับที่หนึ่งฉบับที่สอง
เราก็แจ้งไปที่ไหนบ้างนะฮะเนี่ย

ภาคเหนือเนี่ยประมาณ เก้า จังหวัด
ภาคอีสานประมาณ สิบสาม สิบสี่ จังหวัดเนี่ย
เราก็บอกอย่างนี้เลยแจ้งภาคเหนือ

ภาคเหนือในพื้นที่ได้แก่
แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ครับ ลงราย จังหวัด
อย่างนี้ครับภาคตะวันออกเชียงเหนือก็ได้แก่เลยหนองบัวลำพู
หนองคายอุดรขอนแก่นบึงกาฬสกลนครนครพนม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะแล้วแต่ละภาคไป
เพื่ออะไรฮะเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์
กำลังจะขอแทรกขอแทรก ครับได้ครับ

เพราะระบบใหม่เดี๋ยวนี้สื่อมันง่ายครับ
เอางี้นะคะ แสดงว่ารอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกัน
รอบนี้ที่อีสานเนี่ยเกินกว่าที่เราประเมินใช่ไหมคะ
แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ค่ะ
บริเวณที่ราชเชิงเขาที่รุ่มต่ำ
บริเวณที่ริมฝั่งชายทะเลเพราะมันมีการกระทบถึงเหมือนกันนะครับ
รวมทั้งบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมน้ำป่าน้ำท่วมฉับพันธ

ก็หมายถึงว่าแต่ละพื้นที่มันจะมีความเสี่ยงแตกต่างกัน
เราแจ้งเพื่อให้รู้ว่าอำเภอนี้จะมีลักษณะของเป็นพื้นที่ต้นน้ำ
ควรจะต้องดูแลอะไร พื้นที่นี้ปลายน้ำ
ควรจะเน้นเรื่องพื้นที่ ท่วมในที่ขังอะไรต่างไปเนี่ยนะฮะ
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือการเกิดอุทกภัย

เพื่อให้อย่างน้อยจังหวัดแจ้งอำเภอแจ้งท้องถิ่น

นะกลไกก็มีเนี่ยฮะทั้งวิทยุกระจายข่าวหอกระจายข่าวต่างๆค่ะ

ที่ท่านรองอธิบดีอธิบายมาค่ะอาจารย์สิตางค่ะ
เอางี้ก่อนอาจารย์อันนี้ หนักจริงถูกไหมคะ

คือหนักแน่เรียกว่าหนักจริง
สมกับที่เราเห็นแล้วว่าข่าวที่อีสานโดยเฉพาะที่สกล

เราเอาสถิติอันไหนมาเทียบดีคะว่ารอบนี้เขาใหญ่ขนาดไหนคะ
คือปกติถ้าเราพูดถึงฝนเฉลี่ย
นะคะของสกลนครเนี่ย
แต่รอบนี้สามวันมีฝนไปแล้วประมาณสี่ร้อย
คือหนึ่งส่วนสี่ของฝนทั้งปีของสกลเลย
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราดูสถิติเฉพาะของเดือนกรกฎานะค
เป็นเฉลี่ย สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเพียงแค่สองวันเนี่ยฝนสองร้อยห้าสิบไปแล้ว
คือแค่สองวันฝนเทียบเท่ากับฝนทั้งเดือนของค่าเฉลี่ย
ซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะและเยอะมากนะคะ
อย่างค่าที่เขาใช้ในการออกแบบอ่างเก็บน้ำอะไรต่าง
อย่างของกรมชลประทานเนี่ยปกติค่าที่ใช้ออกแบบอยู่ที่ประมาณค่าความถี่ของฝนประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยฝนรอบนี้เป็นฝนที่มีค่าความถี่การเกิดประมาณ ห้าสิบ ปี
เพราะฉะนั้นยังไงก็ เกินเกินปริมาณที่ที่ออกแบบไว้
คือไม่ว่าจะอะไรเนี่ยเกินกว่าที่ออกแบบไว้
ดิฉันอาจจะใช้คำว่าเกือบทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บน้ำใช่ไหมคะการระบายน้ำ การเตรียมเอาแม้กระทั่งปริมาณฝนที่อาจารย์บอก ใช่
วันของเขาเท่ากับหนึ่งในสี่ของทั้งปีปกติ
ใช่ค่ะ แล้วก็แค่ สอง วันเนี่ยคือเท่ากับฝนเฉลี่ยเกือบทั้งเดือนของ สามสิบ ปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นมันเป็นน้ำมันเยอะจริงอันนั้นคือเรื่องของธรรมชาติ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ให้เกิดไม่ได้
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือสกลนครเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย
ไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่แบบนี้
คือท่วมครั้งสุดท้ายถ้าไปถามประชาชนเนี่ยคือ สองพันห้าร้อย
คือ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรื่องของความพร้อม
คือคนก็ไม่ชินกับเหตุการณ์แบบนี้คนก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิด
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความพร้อม
ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีการคาดว่าน้ำมันจะมากขนาดนี้

ทีนี้ถ้าถ้าเกี่ยวพันไปถึงว่า ถ้าฝนมากขนาดนี้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญพูดไปถึงระบบระบาย
ระบบระบายแน่นอนว่าไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับน้ำมากขนาดนี้
แต่ถึงแม้ว่าศักยภาพของระบบระบายจะได้เท่าที่ออกแบบ
แต่มันผ่านมาจากวันนั้นที่ออกแบบมาจนถึงวันนี้มันคล้ายๆกรุงเทพ
คือมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมถึงวันที่ออกแบบแล้ว
อย่างกรุงเทพตอนนี้เนี่ยศักยภาพการไหลของน้ำในระบบระบายเนี่ย

ซึ่งสกลนครเนี่ยตอนนี้เราไม่ทราบว่าเท่าไหร่
แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้เหมือนตอนที่ออกแบบแน่นอน
คือค่าที่ออกแบบก็น้อยกว่านี้แล้ว

ด้วยการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน
ด้วยถนนถนนเนี่ย

นี่ใช้ใช้มือไก่หน้าผาก

ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกแต่มันแต่มันเกิดขึ้นได้

ไม่ได้ถูกแต่หมายถึงว่าคือที่มันท่วมอะ
มันต้องท่วมคือจะไปโทษอะไร
สักอย่างหนึ่งนี่ไม่ไม่น่าจะได้นะคะ

เหมือนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ท่วมได้ทั้งหมดเลย

โอ้โห ไม่มีทางคำนวณไว้พอได้เลย
พูดง่ายแต่ศักยภาพของการรับน้ำเชิงพื้นที่เนี่ย

ไม่เหมือนกับ ที่เคยออกแบบครั้งแรก ใช่ ใช่

การเปลี่ยนแปลงพื้นที่รองรับน้ำ

อย่างนี้ศักยภาพของการรับน้ำเชิงพื้นที่มัน

เดี๋ยวนะคะ ประกอบกับฝนที่มันมามากกว่าทางคาบ

อันนี้ก็หนักคือสามวันเท่ากับหนึ่งในสี่ของปี
อาจารย์มีหนองหาน แต่ก็ท่วมตรง
ก็คือปัญหาคือพอน้ำมาใช่ไหม

กับน้ำที่จะไปออกเขื่อนน้ำอูนใช่ไหมคะ

ส่วนหนึ่งที่มาอยู่แล้ว ซึ่งท่วมในพื้นที่เมืองอยู่แล้ว
ซึ่งน้ำพื้นที่เมืองเนี่ยจะไปไหนน้ำพื้นที่เมืองก็ต้องระบายไปหนองหานเหมือนกัน
เดี๋ยวอาจารย์คะว่าน้ำพื้นที่เมืองคือแปลว่า ไม่ต้องรอน้ำจากเทือกเขาใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม คือมัน ไปไม่ ได้
มันมีน้ำที่ที่มาจากเทือกเขาแล้วมันไปอยู่แล้ว
ก่อนที่จะเข้าตัวนี้ รับน้ำได้ รับน้ำที่มีส่วนเหลือส่วนเผื่อนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าณขณะนั้นเองสามร้อยล้านลูกบาศก์เมตรไปแล้ว
ถึง สี่ร้อย แล้ว ใช่ค่ะ ถึง สี่ร้อย แล้ว ในช่วงนั้น ก็หมายหมายความว่า
ขีดความสามารถของเขาอะฮะ ไม่ได้แล้ว มันก็จะระบายออกมาอย่างเงี้ยฮะ รับไม่ได้
เวลาเราพูดถึงบอกว่าหนองหานมีมีกำลังในการรับน้ำได้เท่านี้เนี่ยเอ่อ
โดยที่ไม่ต้องรอมวลน้ำใดเลยถูกไหมคะ
คือในเมืองก็อิ่มแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีมวลน้ำไหลมารวมถูกไหมคะ

คือหนองหานเนี่ยใช่คือในในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคือหนองหานเนี่ยก็เต็มแล้ว
เพราะฉะนั้นน้ำที่มาเพิ่มเนี่ยน้องหานรับแทบไม่ได้ไม่ได้เลยรับไม่ได้แล้ว
ทีนี้น้ำในเมืองเนี่ยจะออกไปไหนก็ต้องออกไปที่หนองหาน

มันก็ต้องรอน้ำที่หนองหานลดหรือต้องระบายออกโขงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง

เพราะฉะนั้นระดับน้ำในเมืองก็ยังทรงอยู่

เพราะฉะนั้นตรงรอบหนองหานนั่นแหละที่จะช้าที่สุด
อันนี้ดิฉันประเมินถูกป่ะคะถ้าประเมินผิดบอกนะคะ
คือตรงแถวหนองหานเนี่ยจะไปช้าที่สุด
ครับก็ถ้าดูภาพจากจิสด้านะฮะซึ่งเขาใช้ดาวเทียมเนี่ย
ก็รอบๆหนองหาน เป็นจุดที่ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่ เป็นจุดที่น้ำอยู่ ค่ะ
คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะเพราะว่ามันมีหนังสือที่ออกมา
แล้วก็มีการประเมินซึ่งก็ต้องบอกประชาชนนะคะ
ว่าคือน้ำบางจุดเนี่ยสงบลงไปเยอะแล้วลดลงไปเยอะแล้ว

แต่ตรงหนองหาเนี่ยต้องรอบวกไปอีกเจ็ดบวกไปอีกเจ็ดนะคะ
เพราะว่ากว่าจากน้องหานจะลงสู่ลำน้ำก่ำ

ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะให้ระบายก็ระบายนะคะคุณผู้ชม
เพราะพื้นที่จากตรงนั้นไปถึงจุดที่จะให้ไปเนี่ย

พื้นที่เมืองของเกือบทุกจังหวัด

เพราะฉะนั้นที่เดือดร้อนมากคือ

แล้วที่โดนท่วมเสมอก็ส่วนเมือง
ไม่อยากจะพูดไปถึงเรื่องผังเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม

สรุปแล้วก็คือว่าทำไมท่วม

ยังไงก็ต้องท่วมฟังจากอาจารย์ฟังจากท่านรอง

มีหนองหานหนองหานท่วมรอเองแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่รีบระบาย

เพราะระบบระบายน้ำไม่ได้คำนวณไว้

ถ้าใช้คำพูดของอาจารย์เกือบห้าสิบปีนะคะ
อันนี้เกือบห้าสิบปีนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังไงถ้าสงสัยสงสัยไปให้สุดนะคะ
ที่สงสัยมากที่สุดคือว่าทำไมเขื่อนแตกไม่บอก

อย่างนี้ไม่เรียกแตกเหรอมาขนาดนี้ไม่เรียกแตกเหรอนะคะ

เราจะคุยกับที่ปรึกษากรมชลประทานนะคะดรสมภพสุจริตค่ะ

ค่ะเรียนถามคำถามง่ายมากเลยค่ะ
ตกลงภาพที่เราเห็นอ่างที่ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเนี่ย
ท่านเรียก ท่านเรียกแตกไม่แตกคะ?
คือถ้าถามผมในศัพท์ของผมมันไม่มีนะฮะเขื่อนแตกอะ ค่ะ

คือผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนบรรยัติไอ้ศัพท์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ

ผมอนุมานว่าเขาเปรียบเปรียบอ่างเก็บน้ำเนี่ยเหมือนกับโอ่งน้ำเหมือนกับตุ่มน้ำ

เวลามันพังขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนตุ่มแตกอ่างแตก
เขาก็เลยมาอนุมานว่าเออเขื่อนเก็บน้ำเนี่ยเวลามันเป็นอะไร
คือพังขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็เออเขื่อนแตก
อันนี้ก็โอเคถ้าพูดอย่างนี้โอเค
ก็อยากจะให้นึกถึงคำด้วยว่าถ้าตุ่มแตกอ่างแตกเนี่ย
มันก็คือพลุแตกเลย
ค่ะ น้ำมันก็กระจายออกมาหมดเลย

เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้คำนิยามแบบประเภทว่าเขื่อนแตกหรืออ่างแตกเนี่ย
ก็อยากจะให้นึกถึงประเภทเดียวกันก็คือตุ่มแตกเพราะฉะนั้น
ในกรณีของเขื่อนแตก ตามนิยามของเขาเนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าน้ำทั้งหมดที่ไหลออกมาเนี่ย
กระจายลงมาข้างล่างแบบด้วยกระแสแบบรุนแรงมาก

แล้วออกมาเกลี้ยงอ่างเลยก็คือแห้งเลย

แต่ว่าในกรณีของห้วยทรายขมิ้นเนี่ย
มันเป็นการ กัดซ้อบริเวณปลายเขื่อน
นะฮะ น้ำจะค่อยไหลออกมา
ไม่ได้ไหลแบบประเภท อะไรฮะแรงรุนแรงทำลายล้างด้านหลัง
นั่นก็คือในในหนังคือถ้าเผื่อไปดูตามในหนังเนี่ยนะ
เวลาเขาสร้างมาก็คือเวลาเขื่อนพังแบบประเภทลงมา
แบบวินาสันตโลน้ำแบบอะไรฮะรุนแรงมาก
น้ำแบบพุ่งแบบอ่าเหมือนเหมือนตุ่มแตกเลยใช่ไหมคะอันนั้นคือนิยามว่าแตกใช่ไหมคะ

ถ้าเผื่อจะนิยามหรือว่าจะจะหมายถึงเขื่อนแตก

โดยผมเองในฐานะวิศวกรโยธาในฐานะผู้ออกแบบ
ในฐานะที่ ทำงานเรื่องเขื่อนมาตลอด
ผมใช้คำว่าทำนบดินขาด

ทำนบดินขาดเขื่อนขาดคันดินขาด
ก็คือมันไปกัดแล้วขาดธรรมดา

อย่างกรณีนั้นโอเคฮะถ้าพูดกับผม
ว่าเขื่อน แตกเป็นแบบนี้โอเคผมยอมรับได้ว่า อ่า

ดรสมภพคะคือน้ำที่ออกมาจาก
อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเนี่ยทำให้สกลสาหัสขนาดนี้หรือเปล่าคะ
หรือยังไงสกลก็ต้องสาหัสอยู่แล้วต่อให้น้ำในอ่างที่ว่านี้ไม่ออกมา
คือตอนนี้สับสนเรื่องทิศทางกันนะครับ
คำว่าสกลในที่นี้ผมอนุมานว่ามันคือตัวอำเภอเมือง

อ่างห้วยไทรขมิ้นก็ดี อ่างน้ำอูนก็ดี
ระบายน้ำเนี่ยนะฮะลงน้ำอูนเอาเอาเอาทรายขมิ้นกับทรายขมิ้น
ทรายขมิ้นพอไหลลงมาแล้วพอผ่านทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองไปแล้ว

ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะไหลไปทางน้ำอูน
น้ำอูนไหลลงแม่น้ำสงครามลงแม่น้ำโขง

อันนั้นไปเลยออกไปทางแม่น้ำสงครามตรงนู้นเลย

อีกครึ่งหนึ่งของห้วยทรายขมิ้น
จะไหลอ้อมมาทางขวาก็คือจะไหลเข้าหาหนองหาน

น้ำที่ท่วมอยู่ในตัวเมืองนะฮะ

คงอาจจะเปรียบอาจจะอธิบายไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือน้ำในตัวเมืองเนี่ยท่วมตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่ทรายขมิ้นขาดเนี่ยตอนบ่าย
อ๋อ

แต่อย่างที่ผมคิดว่าทางทางดรสิตางอธิบายไปแล้วนะฮะว่า
หนองหานเนี่ยระบายออกน้ำก่ำ
ระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโลถึงจะไปลงแม่น้ำโขง

ระหว่างทางก็คดเคี้ยวมาก
คดเคี้ยวมากๆก็คือลักษณะก็คือว่าเขาระบายไม่ออก
แล้วก่อนหน้าวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ประมาณกลางเดือนเนี่ยมีตารัฐเข้ามา
ผมย้อนหลังไปก่อนที่ตารัฐเข้ามาเนี่ย
มีน้ำอยู่ประมาณเซว่าประมาณครึ่งเดียว ตาลัดเทลงมาเต็มเลย ค่ะ
แล้วยังไม่ทันจะคือปล่อยเราก็ปล่อยน้ำปกติก็จะปล่อยน้ำออก
ยังไม่ทันจะปล่อยได้เท่าไหร่เลยนะฮะเซินกาถล่มลงมาอีก
แล้วไม่ใช่เบาๆนะฮะเซินกาเนี่ยนิ่งอยู่ทางกาฬสินธุ์
สกลนครจริงๆแล้วเนี่ยวิ่งเข้ามาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับ
แล้วถูกพายุตัวหลังเนี่ยดูดกลับออกไปอีก ก็เลยไปหมุนอยู่แถวนั้นนะฮะ
แถวสกลนครกาฬสินธุ์แล้วเทลงมาเนี่ยนะฮะสี่ สามวันสี่ร้อยกว่ามิลเนี่ย
คือไม่ต้องพูดถึงน้ำประมาณสองล้านสามล้านที่ห้วยทรายขมิ้นเก็บไว้หรอกครับ
ปริมาณฝนที่ตกในตัวพื้นที่เองเนี่ย มันสองสามร้อยมันผมไม่รู้นะ
สองสามร้อยล้านลูกบาทเมตรอยู่แล้ว แล้วที่ออกมาจากห้วยทรายขมิ้นเนี่ย อ่าค่ะ
ว่าผมว่าเอาสามล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย มันอาจจะขึ้นมาสักมิลหรือสองมิล
อืม แทบไม่ได้ส่งผลใช่ไหมคะความหมายคือแทบไม่ได้ส่งผล แทบไม่ได้ส่งผลแล้วก็ไม่ได้ไหลผ่านด้วยฮะ
ไหลไปลงที่หนองหานโอเค ถ้าเผื่อไปเติมหนองหานผมถามว่าหนองหานตอนนั้นนะ
มีอยู่เท่าไหร่ กี่ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วน้ำที่ไปเติมเนี่ยเซตั้งหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
แล้วลงไปใส่หนอหารเนี่ย จะทำให้น้ำท่วมถึงเอวเลยเหรอครับ
รสมภพคะอันนี้ดรสมภพจบยังคะไม่อยากแทรกกำลังโอ้โหตื่นตาตื่นใจมาก
คำอธิบายจะสรุปแบบนี้ว่าเรียนกำลังสรุปถูกไหมคะถ้าจะบอกว่าเนี่ย
โดยงานภาครัฐเนี่ยปิดข่าวหรือเปล่าที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นแตกเนี่ย
ไม่ยอมบอกหรือเปล่าคือและ ดรสม ภพกำลังจะบอกว่าแล้วแต่จะเรียกว่าอะไรคือผม
แต่ถ้าบอกว่าปิดข่าวไหมแล้วทำให้น้ำในสกลขึ้นขนาดนี้
ถ้านับตัวเมืองเป็นหลักแทบจะไม่เกี่ยวจากน้ำที่ออกมาจากห้วยทรายขมิ้นถูกไหมคะ นั่นคือแฟกครับนั่นคือนั่นคือข้อเท็จจริงก็คือ
จะไม่เกี่ยวแต่ถามว่าปิดหรือไม่ปิดคือในวิธีปฏิบัติเลยเนี่ยนะฮะ
เราแจ้งกับปภเราแจ้งกับทางจังหวัด ให้เตรียมพร้อมตั้งแต่หลังตาลัดไปแล้ว ค่ะ
นะเพราะตารัฐเนี่ยทำน้ำเต็มไปแล้ว
คือพูดง่ายๆเลยก็ถ้าเกิดน้ำมาอีกเนี่ย
คือเขื่อนทั้งหลายแหล่ในภาคอีสานบริเวณแถวสกลนครริมภูพานอะไรทั้งหลายแหล่

แต่ข้อที่จริงอย่างหนึ่งก็คือ
อ่างเก็บน้ำทั้งหลายแหล่
ทั้งหนองหานทั้งน้ำอุ่น
รวมถึงกระมังสามารถชะลอน้ำได้หมด
เพราะฉะนั้นอ่างพวกนี้ช่วยชะลอน้ำได้
ตามศักยภาพของตัวอ่างเขาเอง

ตกลงสกลเนี่ยจะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมเนี่ย

คือตอนนี้เนี่ยนะฮะตามที่ได้ฟังทางทางทางทางอุตุเนี่ยนะ

สุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งซึ่งก็คือฝนประจำฤดูของเรานั่นแหละ
ซึ่งฝนประจำฤดูนี้ก็จะตกพร่ำๆตก

เทแบบพายุโซนร้อนที่ที่มาทางทางฝั่งตะวันออกแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าดูตามแผนที่อากาศเนี่ย
ถึงแม้ว่าโอเคทางอุตุบอกว่าจะมีฝนในช่วงสองสามวัน

ผมมองดูว่าฝนก็จะไม่เยอะเหมือนพายุโซนร้อนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ทางทางด้านภาคอีสานทางด้านสกลนครเนี่ย
ก็คงจะอยู่ในลักษณะของการการอะไรนะเยียวยาการฟื้นฟื้นตัว
ค่ะเราพอจะให้ประชาชนแถวนั้นเตรียมตัวได้ไหมคะ
ว่าเขาต้องอยู่ในสภาพโดยเฉพาะใกล้น้องหาหรือตรงที่อุ้มน้ำเยอะ
ค่ะ สามวันเจ็ดวันหรือกี่วันนี้คะ?
ผมคาดการณ์ลำบากเพราะปริมาณน้ำทั้งหมดเลยเนี่ยออกได้ทางเดียวครับคือน้ำกลับ

ได้ทางเดียวเลยมันขึ้นอยู่กับศักยภาพในการไหลของตัวน้ำก่ำเอง

ค่ะซึ่งมันคือต้องรอน้ำก่ำไปทะลุโขงให้ได้ใช่ไหมคะ
นั่นคือปลายทางที่ต้องไปให้ถึงแล้วกว่าจะไปให้ถึงเป็นร้อยกิโลถูกไหมคะ

ดรสมภพค่ะได้ข้อมูลค่ะขอบคุณดรสมภพมากค่ะ

สวัสดีค่ะโอ้โหนี่คุณผู้ชม อธิบายแบบนี้
แล้วแต่นะคะคืออันนี้คือคำอธิบายที่คนที่ทำงานอธิบายให้ฟัง
แต่ความรู้สึกพอฟังแล้วรู้สึกยังไงอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชม
แต่นี่คือข้อมูลส่วนที่จะบอกว่าหลังจากนี้จะโดนซ้ำซ้ำอีกไม่มีนะคะ
จะมีฝนแต่จะไม่โดนซ้ำขนาดนี้แล้วนะคะ

สองท่านไม่อยากจะบอกว่าตอนโฆษณาอธิบายแบบเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม
สรุปดิฉันนี่ตั้งคำถามว่าเขารุนแรงไปใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเราจะต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรมแบบนี้ทุกส่วนเมืองของทุกจังหวัดเลยหรือ
ถ้าทั่วประเทศผังเมืองมันเป็นแบบนี้ทั้งหมด

คือเราก็ต้องรายงานปีหนึ่งสองสามจังหวัดที่ท่วมแบบนี้จริงหรือ

คุณผู้ชมค่ะที่นั่งคุยกันก็ถอนหายใจใส่กันไปนะคะ

เพราะว่าคือเราดูจากสิ่งที่เราเอาแค่สังเกตดิฉันไม่มีความรู้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็คือเอ๊ะทำไมมันท่วมมันท่วมทุกเมืองเลยนะ
ก็ดูจะมีงบประมาณก็ดูจะมีความรู้ทำไมท่วมทุกเมือง
ท่วมส่วนเมืองทุกที่เลย

เดือดร้อนที่สุดคือส่วนเมืองทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
เรายังไม่รวมถึงกรณีนอกเมืองแต่ว่าเปลี่ยนลักษณะการสร้างบ้านวิถีชีวิตนะคะอันนั้นยังไม่รวม
เข้าใจถูกไหมอาจารย์ก่อนว่ายังไงก็ท่วม
คือ พื้นที่เปลี่ยนแล้ว ยังไงก็ท่วม
คือคือถึงแม้ว่าฝนจะตกเท่าเมื่อก่อนเนี่ยแต่ด้วยสภาพกายภาพของเมืองการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินที่ที่เคยเป็นคูคลองโดนถมกลายเป็นถนน
พื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งนาโดนถมและกลายเป็นสร้างห้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ที่โล่งที่เป็นหญ้าเป็นดินที่น้ำเคยซึมลงดินได้ กลายเป็นพื้นปูน เพราะฉะนั้นต่อให้ฝนเท่าเมื่อก่อน ยังไงมันก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมได้
ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยออกแบบระบบระบายไว้อาจจะให้ท่วมได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วน้ำค่อยๆระบายออกไปเหมือนอย่างกรุงเทพ แต่ถ้าฝนเท่าเมื่อก่อนแล้วระบบเนี่ยไม่สามารถระบายได้ดีดังเดิมด้วยด้วยขยะด้วยอะไรต่างๆคือยังไงมันก็ท่วมนานเกินสองชั่วโมงอยู่แล้วอันนี้คือเงื่อนไขฝนเท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่อย่าลืมว่า
ม และยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยฝนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีความถี่ในการที่จะมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมันจะทำให้โอกาสในการที่จะท่วมเนี่ยมากขึ้น
และพื้นที่เมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เมือง
ซึ่งถามว่าระบบระบายอย่างกรทมอย่างนี้

แล้วหลาย ๆ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองคือมีลักษณะคล้าย ๆ กัน
เพียงแต่ว่า ความรุนแรงของปัญหาอาจจะน้อยกว่ากทม.
แต่ไม่ใช่แปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย
เราต้องมีแผนสำหรับพื้นที่เมืองจริง
ทุกเมืองต้องมีต้องมีแผนรองรับอย่างนี้เลย

มันเป็นเรื่องจริงที่เราต้องเตรียมพร้อมและรับมือค่ะ
แบบอ่าท่วมนะ
อาจารย์แต่ว่าเราถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ

ก็เราถามว่าเราใช้เทคโนโลยีไหม
เอาง่ายๆอย่างกทมช่วงน้ำท่วมกทมเนี่ย
ไปมาหลายรายการมากถามว่ากทมมีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาใช้

สมัยก่อนขุดลอกโดยนักโทษเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีนักโทษไหม
ไม่ค่อยขุด แต่ถามว่าขุดด้วยวิธีอื่นไหม

หรืออย่างกรณีที่ดินซุด

แล้วเราใช้เทคโนโลยีอะไรในการช่วยตรงนี้
ก็ไม่มีเทคโนโลยีในโลกมี
แต่ถามว่าแล้วเราใช้ไหม

ท่านท่านรองค่ะอย่างนี้ปพไม่ทำงานหนักบานเลยเหรอคะ
ทั่วประเทศแต่ละฤดูแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะ
มันโดยหลักการจัดการสาภัยนะฮะ
ก็จริงแล้วเนี่ยเราต้องพยายามป้องกันและลดผลกระทบ

ทั้งเชิงโครงสร้างและไม่ใช่เชิงโครงสร้าง

เชิงโครงสร้างก็เนี่ยฮะเรื่องของวิศวกรรม

ครับปพเป็นแค่ตัวกลางเฉยเอง

เรื่องของระบบกฎหมายการบังคับใช้กฎหมาย

การสร้างความพร้อมให้กับภาคพี่น้องประชาชน
เรื่องของการรู้ว่าพื้นที่ตัวเองเสี่ยงขนาดไหน
มีวิธีการแก้ไขปัญหาตัวเองยังไงป้องกันยังไง
นี่คือการเตรียมพร้อมลดผลกระทบให้มากที่สุดเลย

ซึ่งสมัยนี้มันต้องอยู่ที่ขีดความสามารถในการบริหารจัดการน้ำ
ซึ่งผมมองว่าทุกหน่วยก็ช่วยกันนะฮะ
เราจะพยายามผันน้ำไปตรงไหนหน่วงน้ำไปตรงไหนไม่ ให้เข้าเนี่ยใช่ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือลงมานะน้ำยมไม่มีอะไรขีดขวาง
ก็จำเป็นต้องบริหารน้ำเพื่อให้เข้าสุโขทัยน้อยที่สุด
นี่ก็ใช้วิธีนี้หน่วงน้ำพักน้ำเก็บน้ำไว้ก่อนบ้าง
แล้วก็รอจนกว่าตรงนี้แห้งถึงค่อยปล่อยลงมา

สามก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชน

เตือนให้ถึงเตือนไวแล้วก็เตือนอย่างต่อเนื่อง
อย่าให้พี่น้องประชาชนถูกตัดขาดจากข่าวสาร

กระบวนการเตือนภัยอุทธกภัยก็คือเตือนภัยน้ำท่วมนะคะ

ทำไมเรารู้สึกเหมือนเราไม่ตื่นเต้นว่ามันจะเกิดเลยอะคะท่านรอง
คือเราเคยคุยกันไหมคะว่าในหน่วยงานภาครัฐ

เราเตือนจริงและเราเตือนก่อนจริง
แต่เหมือนกับไม่ทันละ

เป็นคนวิตกมาก

พยายามดูจังหวัดเตือนหรือเปล่าอำเภอเตือนหรือเปล่า

เพราะว่าเรามีความเสมอว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย

ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าณขณะนี้
ภาครัฐจะไม่ยอมพลาดเรื่องพวกนี้

ที่เขาบอกไม่เคยเตือนไม่เคยเตือนเนี่ย

มีใครมาบอกอ๋อผู้ใหญ่บ้านเตือนค่ะ

ต้องเตือนให้ตื่นเต้นเหรอคะอาจารย์
ลองว่ามันใช่เลยว่า

สิ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ

ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ

เปิดทางนี้มันไปไม่ได้แต่จริงๆน้ำมันหาทางออก

มันก็ต้องหาทางไปให้ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ

คือต้องทำให้น้ำมันมีทางไป
เมื่อน้ำมันมามากเราจะจัดการให้น้ำมันไปทางไหน
เป็นเรื่องของศาสตร์ในการตัดสินใจว่า

พวกนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ในการบริหารจัดการมาก
แล้วก็เสริมของคุณจอมขวัญเมื่อกี้อีกนิดนึงว่า
เรามีเรื่องของเทคโนโลยีที่จะช่วยได้

เราสามารถเอาเทคโนโลยีมาช่วยได้
ว่าทำยังไงที่ฝนตกที่ต้นน้ำ

ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของระบบของการ

แล้วก็เป็นเรื่องของการที่สมัยนี้คือวิศวกร

ในการที่จะเข้ามาแล้วก็คาดการณ์

มันจะไปทางไหนมันจะใช้ระยะเวลา

แล้วถามว่าเรามีความพร้อมไหม
เรามีความพร้อมในระดับหนึ่ง

แต่ถามว่าหน่วยงานเต็มที่ไหม

แต่สำหรับประชาชนแล้วเนี่ยมันยังไม่พอ

บุคลากรเรามีเทคโนโลยี

ไม่ว่าจะเป็นจากภาคใต้หรือจากสกลนครเองเนี่ย
คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ภาคประชาชนภาคราชการต้องทำคือ

ทำไมการเตือนภัยที่เกิดขึ้นเนี่ย

ทำไมประชาชนยังแบบว่าตกใจ
ภาพที่ออกมาคือเขื่อนแตกแน่นอน

ทั้งที่ก็มีข้อมูลออกมาเป็นระยะ

มันเป็นในเรื่องของการสื่อสารเหมือนกัน

ท่านรองเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
พวกแบบขี้ตื่นเหมือนกันคือระวังมากเหมือนกัน

อาจจะต้องมุ่งไปที่ปลายทางแล้วฮะ

เข้าใจวิธีการเตือนรวมทั้งเข้าใจวิธีปฏิบัติตน
นะครับก็หมายถึงต่อไปเนี่ยธรรมชาติมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้ว

เตรียมพร้อมรับมือเตรียมพร้อมปฏิบัติตน ค่ะ
คัญที่สุด คุณผู้ชมคะอันนี้คือสรุปเฉพาะนี่แค่สกลนะคะ

ยังไปไม่ถึงแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามกับไทยรัฐทีวี

ถามตรงลาไปก่อนค่ะพรุ่งนี้รายการมาไวหน่อยนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันหกโมงยี่สิบนาที